เครื่องจักสานจัดเป็นงานหัตถกรรมที่เก่าแก่ประเภทหนึ่งมีมานับตั้งแต่ที่มนุษย์ในยุคก่อนประวัติศาสตร์
รู้จักทำเครื่องมือทำการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ทำเครื่องปั้นดินเผา
งานจักสานเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตชาวนามีมาตั้งแต่แรกเริ่ม มีลักษณะเป็นงานหัตถกรรมแบบหยาบๆที่ไม่ได้ลงรายละเอียดหรือลวดลายมากนัก
เน้นประโยชน์การใช้งานในชีวิตประจำวันเช่นตะแกรงตากปลา ฉลอมที่ใส่ผลไม้ของกิน
พัดถือเป็นข้าวของเครื่องใช้แบบพื้นถิ่นที่สามารถนำวัตถุดิบจากแต่ละพื้นที่มาใช้ทำได้ง่าย